ผมก็เห็นเห็นเป็นแบบเหมือนเหมือนพี่ผมเนี่ย

ช่วยพี่ขวัญใช่พี่ขวัญมาช่วยผมแน่

กำลังจะเดินผ่านวงมาเขาบอก
เดี๋ยวมึงจะไปไหนเดี๋ยวพาไป

ฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ

เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ

นักเล่าหน้าใหม่สุดฮอต

ยังคงความตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญเหมือนเดิมครับ
ก่อนที่จะไปพบกับนักเล่าของเรา

สำหรับท่านไหนที่อยากจะมาถ่ายทอด

แล้วก็สยองขวัญในรายการของเรา

นักเล่าของเราพร้อมเป็นที่เรียบร้อย

และตอนนี้แขกรับเชิญที่มาเยี่ยมเยี่ยน

ในธีมที่มีชื่อว่า
นักเล่าหน้าใหม่สุดฮอต

นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ

สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่แจ๊ค

คุณใหม่เนี่ยจะโทรมาเล่าเรื่อง
ก่อนหน้านี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาชีพของคุณใหม่

และมีตัวละครเอกก็คืออายง
ที่เจอผีแบบโอ้โห

เกี่ยวกับเซลล์ เปลี่ยนอาชีพใหม่ ใช่
มาทำอาชีพเกี่ยวกับการขับรถ

ก็เปลี่ยนอาชีพจาก
ขับส่งเป็นขับพาผู้โดยสารไป

แต่ครั้งนี้ครับคุณใหม่มาพร้อมกับ
อีกหนึ่งประสบการณ์ที่ตั้งชื่อเรื่องมาว่า

ว่ามันคือการแลกเปลี่ยนอะไร

ในการเริ่มที่ว่าผมมีสัมผัส

มันต้องย้อนไปประมาณเกือบสามสิบปีเนอะ
เพราะตอนนั้นผมก็อายุประมาณ สามถึงสี่ ขวบ

ผมไปต่างจังหวัดครั้งแรกในชีวิตเราดีกว่า

ต้องเล่าก่อนมีภรรยาทั้งหมดสามคน

ครับผมภรรยาคนแรกก็จะมีลูกด้วยกันหนึ่งคน

แล้วก็จะมีภรรยาคนที่สองก็คือมีลูกชายกับลูกผู้หญิง
ส่วนผมเนี่ยเป็นลูกของภรรยาที่สาม

พ่อของผมเนี่ยจะต้องเดินทางไปที่จังหวัดเกิดของพ่อ

เขาก็มาขออนุญาตแม่ที่เลี้ยงผมอยู่เนี่ย
ว่าจะพาลูกชายเนี่ยไปบวชหลานที่พิจิตรนะ
โอเคก็เป็นการเดินทางครั้งแรกเราก็ตื่นเต้นเราเป็นเด็กเนอะ

ใช่พอพอทีเนี้ย
พ่อพาไปถึงขนส่งขอสมกรเราก็ตื่นเต้น

ไปก็เดินทางใช้เวลาเดินทางก็หลายชั่วโมงอยู่ตอนนั้น

ไปถึงเขตพื้นที่ปริมณฑลเอ้ยพื้นที่พิจิตรเนี่ย
เราไม่เคยเห็นเนี่ยครับว่าต่างจังหวัดมันเป็นยังไง
เราเคยเห็นแต่แบบแสงสีที่อยู่ในในเขตปริมณฑลเนาะ

มีทางลูกรังมีฝูงสัตว์
มีป่ามีทุ่งนา

ก็ถามตลอดพ่อไอ้นี่ตรงไหนไอ้นี่ตรงไหนนี่ตรงไหน
คือทางเดินทางเนี่ยเราต้องต่อรถสองแถวเพื่อจะเข้าหมู่บ้าน

ทางเข้าหมู่บ้านต้องบอกก่อนนะครับ location ของหมู่บ้านผมอะ
คือจะเป็นถนนลูกรังตรงเข้าไป
แล้วฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นคลอง

แล้วก็ฝั่งบ้านด้านขวาเนี่ย

ตั้งไปเรื่อยแต่ก็จะอยู่ห่างกันนะครับ

ผมจำได้ว่าผมลงรถครั้งแรกเนี่ย

คือมองเขาถามเนี่ยบ้านใคร
พ่อก็เลยบอกว่าเนี่ยบ้านปู่กับย่าอืมอ่า
แล้วก็บริเวณรอบบ้านเนี่ยก็จะเป็นบ้านญาติญาติเรา
ผมก็มองใหญ่ไม่เคยมาเลย

บรรดาลูกที่มีเนี่ยหน้าเหมือนพ่อสุด
ผมก็ก็คือใครนี่คนนี้คือใคร

นี่ลุงคนนี้ป้าคนนี้น้านะ

คนที่เป็นลูกของแม่คนที่สองเนี่ยอืม

เนาะ อ่า

แล้วสงสัยพี่เขามาฟังด้วยมั้งครับ

พี่สาวที่เราสนิทคือพี่ขวัญ

คือพ่อจะยกหน้าที่ให้พี่ขวัญเป็นคนดูแลผมนะ

พ่อเขาก็จะไปทำกิจกรรมที่วัด

ผมก็อยู่กับพี่ขวัญทั้งวันเลยอยู่

พี่ขวัญเนี่ยเขาก็จะไปอาบน้ำ

ใช่ก็คือจะเป็นสะพานนี่ลงไปเนอะ

ใส่ผ้าถุงเนี่ยไปแล้ว

ผมก็บอกญาติจะตามพี่ขวัญไปด้วย

ใช่แต่ว่าเราว่ายน้ำไม่เป็นนะ

คือเด็กสามสี่ขวบอะพี่

คือพยายามกระเสือกกระสนที่จะให้ตัวเองขึ้นมา

แต่มันยิ่งดีดมันก็ยิ่งแบบเหมือนกับเรา

คือในน้ำมันต้องบอกว่าน้ำสมัยก่อนมันใสนะพี่
แต่ว่าเราลืมตาในน้ำโดยเราไม่มีแว่นเนี่ย

ผมก็เห็นเห็นเป็นแบบเหมือนเหมือนพี่ผมเนี่ย

ผมก็พยายามดิ้นดิ้น
แต่ทำไมพี่เราจับยิ่งดิ้นเขายิ่งจับแน่นอะ

ก็จะมีลุงมีน้ามีป้ามีอาวิ่งมา

ราวเกือบ๓๕นาทีเลยนะพี่

แล้วมันเหมือนมีคนชี้

ผมไปแซะอยู่ใต้สะพาน

ตัวเขาบอกว่าอาการตอนนั้นคือผมเขียวแล้ว

ติ ผมได้สติผมก็ไอก็สำลอกน้ำ

แต่เขาบอกว่าตอนที่เอาขึ้นมาเนี่ย

ทีนี้เขาก็เลยพยายามเรียกผม

ผมก็มองไปเนอะผมก็จำหน้าเนอะ
คนนี้พี่คนนี้น้าคนนี้ลุงนะ

มันยังไม่ถึงยังไม่ถึงที่หรอก

เขาคิดอย่างนี้นะเพราะว่าย่า
คุณย่าผมเนี่ยเขาเป็นเป็นทรงมาก่อน แล้วเหมือนเขาคุยกับของเขา
แต่เขาบอกว่ามันต้องมีคนแรกนะ

ช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็นนะพี่

กับคนในบ้านเนี่ยว่าเออเนี่ยไปดู

ลงไปในห้องน้ำที่อสมก
คือมีคนไปเห็นหน้าจุ่มอยู่ในอ่างล้างหน้า
ตอนนี้เขาส่งไปโรงพยาบาลอืม
คือทุกคนก็ตกใจเนอะ
ตกใจก็ฟ้าอะไรได้ฟ้าก็ฟ้าผมเกี่ยวผมไปด้วย

ไปโรงพยาบาลจุดแรกที่เขาแจ้งว่าพ่อเข้าโรงพยาบาลนะครับ

เพราะว่าที่นี่อุปกรณ์เครื่องมือไม่พร้อม

คนไข้อาจจะมีอาการเส้นเลือดในสมองแตก
ก็เลยแบบวูบฉับพันไป
แต่มีอาการของน้ำเข้าไปในปอดด้วย

เขาผุบไปในอ่างล้างหน้าแล้วก็เขาเปิดน้ำไว้
ตอนที่มีคนมาเห็นเนี่ยไม่รู้ว่านานแค่ไหน ครับ

เราก็มัวแต่อยู่กับพี่เราก็รู้แต่ว่า
พ่อนอนพ่อป่วยพ่อป่วยแค่นั้น

จนมาถึงอีกทีนึงก็คือพ่อเสีย
พ่อเสียจากหลังจากที่บวชน้าเสร็จเลย
ก็เสียอีกวันหนึ่งตอนช่วงใกล้จะเช้า

ทีนี้เขาก็พาพาศพของพ่อไปวัด
ก็ไปเตรียมงานทำอะไรกัน

เพราะว่าผมรู้จักกับพ่อ

พ่อเมื่อไหร่จะตื่นอยากกลับบ้านแล้ว

ผมอยากกลับที่บ้านผมที่สมุทรประการแล้ว

คือคิดถึงคิดถึงแม่ที่เลี้ยงแล้ว

จนถึงเวลาเอาศพเข้าโรงเอา

สวดเสร็จปุ๊บก็จะมีการนั่งเฝ้าครับ

ใช่ก็จะมีตั้งวงมีอะไรกัน
ผมก็อยู่ที่วัดด้วยอยู่กับแม่

แล้วก็จะเป็นพ็อปนี่ก็จะบอกเลยนะครับว่า
วงตั้งนี่โรงตั้งอยู่ด้านหลัง

ตื่นขึ้นมาปั๊บปวดฉี่เรียก

บอกลุงเลยผมก็หันไปบอกลุง

ผมก็เลยถามบอกลุงพาไปฉี่หน่อย
ปวดฉี่ แป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวจบตานี่เปิดตานี่ก่อน

ปวดฉี่เนี่ยปวดฉี่เขาบอกแป๊บนึงแป๊บนึง

แต่ตอนนั้นผมไม่ได้คิดว่าเป็นโรงนะผมคิดว่าเป็น
เวที ผมคิดว่าเป็นเวที ผีเออ
พ่อผมเด่นนะนั่งบนเวทีเลย

ผมก็มองพ่อแต่เราไม่พูดนะ

เราก็งอนภาษาเด็กเนาะเขาบอกไม่ต้องแล้ว

กำลังจะเดินผ่านวงมาเขาบอกเดี๋ยว

บอกว่าเดี๋ยวให้พ่อพาไป

พอผมมองไปคือทุกคนสายตามองไปปุ๊บ มันสั่นพี่ หลวงพ่อ กึ่ง อะไรสั่น เฮ้ย ต่อหน้าคนเลยเหรอ?
กระจายพี่ วงการละเล่นแตกเลยดิ กระจายเลย คือ ประตูสังกะสีเขาจะ ปิดไว้ ครึ่งหนึ่ง เออ เออ
ประตูงอพี่ดันกันปุ้งไปเลยอะไอ้ผมก็ยืนเป็นเด็กไม่รู้ยืนอยู่
แม่แม่คนที่สองที่ตื่นมาเขาก็ตกใจว่าทำไมวิ่งอะไรกันไปเขาก็ถามผมเนอะ
พอมันไม่ไหวแล้วก็ผ่านคืนนั้นไปก็ตอนเช้า

ร่วงคือตกใจความตกใจนะครับ
ก็คือการ การที่ผมผ่านตรงนั้นมา
ผมก็มาแบบมานั่งนึก
ตอนนั้นเราไม่รู้นะว่าพ่อเราเสีย

การที่ผมดมครั้งน้ำครั้งนั้น

ก็คือพ่อผมต้องไปแทน
ที่เหมือนกับมีผู้ใหญ่เขาบอกไว้ว่า

เพราะว่าผมหน้าเหมือนพ่อสุด
และเป็นผมคนเดียวที่ใช้นามสกุลพ่อนะ

เพราะคนที่อยู่กับพ่อมาที่เป็นลูกของพ่อ

ผมบอกว่าผมเห็นคุณปู่กับคุณทวด
ซึ่งคุณปู่กับคุณทวดผมเสียไปเกือบสิบกว่าปีแล้ว

ผมได้ยินเสียงเหมือนเป็นคนแก่ผู้ชาย

ที่มาชี้ให้คนที่โดดลงไป

ใช่ใต้สะพานน้ำที่พี่เขานั่งอยู่แหละ

เท่ากับว่าการจูนติดครั้งแรกของคุณใหม่
ก็คือเป็นการจูนติดคุณพ่อ

เขาบอกว่าคนที่เฉียดความตายมา

พอฟื้นขึ้นมาได้พอกลับมาได้
เขาจะมีเซนต์บางอย่างที่มันถูกเปิดขึ้น

แล้วก็มันเหมือนกับค่อยพัฒนา

ใช่แล้วผมก็จะเป็นคนที่จะเตือนนายงทุกครั้ง

นั่นคือเหตุการณ์ที่จำได้แน่วันนี้

น่าจะเป็นการเห็นครั้งสุดท้าย

ก็คือคุณพ่อนั่งอยู่บนโลงของตัว

ก็เหตุการณ์ต่อจากคุณพ่อน่าจะมาเป็นช่วงประมาณหกขวบ

คือบ้านผมที่อยู่ที่สมุทรประการ

ตรงนั้นมันโค้งมันไม่ใช่โค้งที่แบบอันตรายนะพี่

คือมันไม่อันตรายแต่บ้านผมจะเป็นบ้านสองชั้น

แล้วตรงหน้าต่างที่ผมนอนห้องนอน

มันมีช่วงเวลาประมาณสักเที่ยงคืนกว่า
เที่ยงคืนกว่ามันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น

โค้งตรงนั้นก็คือทางโค้งมาเสร็จแล้วจะมีกำแพงบ้านอยู่

ก็คือหกขวบแล้วรู้แล้วว่าอันนี้คนตายแน่นอน

เขาตายนอกบ้านไม่ได้ตายในบ้านเรา

ก็ผ่านไปประมาณสองคืน

อยู่อย่างเงี้ยพี่ประมาณอยู่จนญาติเขาอะ
มาเชิญวิญญาณไปเชิญอะไรไปก็

ทำอะไรซ้ำเดิมอยู่ตรงนั้น

แล้วคาบคาบเลือดคาบอะไรก็ไม่ได้ทำความสะอาดจนหมดนะ

ชัดเจนจนขนาดคนรอบข้างเห็นด้วยแล้ว เผื่อแผ่ถึงคนรอบข้างด้วยเหรอ ทำไมอะ แฟนเนี่ย แฟน

ล่าสุดก็คือขับรถไปที่ยุธยากับแฟนครับ
คนนะ ขับไปในเส้นอ่าสามสองเอเชียคือตรงไป
เรื่อยๆผมอะเห็นแล้ว ในสายตาผมเห็นแล้วด้วย
ความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบไม่สามารถมีใครวิ่งคู่ขนาดรถเราได้

นอกจากขี่มอไซค์แต่นี่เขาไม่ขี่มอไซค์พี่เขา
ตัวเขานิ่งยืนเฉยแต่ตัวเขาลอยตาม

ผมมองเหลียวไปแล้วเห็นแล้วหางตาขวามือว่าเขาวิ่งขนาดผมไปเลย
เพราะว่าผมวิ่งขวาสุดเขาวิ่งเลนเขาวิ่งอยู่โคกน้ำข้างใน
ผมกำลังจะหันไปเลยปุ๊บจับมือผมปั๊บ

เราแวะปั๊มก่อนนะชิดซ้ายเลยแวะปั๊มเลย
โดยการที่ผมมองว่าผมก็รู้แล้วโอเค

พี่ไม่ต้องรู้เห็นใช่ไหม
เขาบอกอืมแล้วเขามายังไงเขาเป็นอะไร
เขาอาจจะมาขอส่วนบุญก็ได้ผมก็พูดแบบประมาณนี้
มองได้หลายมุมมากเลยนะคือมาลักษณะแบบนั้นอะ
คือเขาอาจจะรู้ว่าเราสามารถที่จะจูนติดกับเขาได้ก็เลยมาทำให้เห็น
หรืออาจจะมาทำอะไรบางอย่างที่ไม่รู้ที่มันเหนือความคาดหมายไปมากกว่านั้นก็ได้ไง

ใช่ผมเข้าปั๊มไว้ก่อนก็คือตัดสินใจเพราะว่าถ้าเราเห็นอะไรพวกเนี้ย

พี่เราไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นเนอะ

เราก็สู้ตัดตัดช่วงเวลาเขาไปเลยดีกว่า
คือเราเข้าไปในจุดที่มีผู้คนมีไอมนุษย์มีคนเยอะ

เราจะรู้สึกว่าพักห้านาทีหรือสิบนาทีเราปลอดภัย
ตอนที่เราเห็นด้วยหางตา เห็นชัดเจนขนาดไหน ครับผม
ชัดเจนครับชัดเจนแบบว่าประมาณเห็นรูปร่างเลย

ก็คือเป็นผู้ชายไว้ผมทรงยุคเจ็ดศูนย์นะพี่

แล้วก็ใส่เสื้อกันหนาวเป็นเขียวฟ้าตัดกันนะครับ
กางเกงเนี่ยน่าจะเป็นกางเกงเหมือนกางเกง เขาเรียกอะไรขาก๊วย สีดำ

โดยการที่เขาลอยเขาไม่ได้ลอยหันไปข้างหน้าอย่างนี้นะพี่

ชัดเจนคือแฟนคือแฟนพอแฟนหันมาเจอผมก็หันหน้ากลับก่อน
หันหน้ากลับก่อนแล้วเขาก็จับมือผม

ระยะเวลาน่าจะอยู่ในช่วงประมาณสองถึงสามนาที

คือเราเห็นพี่แต่ว่าเราจะไม่ทักไม่พูดไม่อะไรทำตัวปกติเหมือนไม่เห็น
คือคนที่มีประสบการณ์

แต่ถ้าคนที่ไม่มีประสบการณ์ผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อย

ช่วงเวลาอย่างที่ผมบอกกันตัดช่วงเวลา

นี่คือเห็นจนขนาดเผื่อแผ่ไปถึงคนรอบข้างแล้ว

จนเพื่อนต้องถามว่าเวลาเราไปพักที่ไหนหรือไปรถตู้แบบหลายลำหลายคันเนี่ย
ก่อนที่เราจะพักโรงแรมนี้ มีไหมวะ

เออยังยังคบคุณใหม่ได้นะ

ก็ยังเป็นผู้ที่เล่าเรื่องได้สนุกตามสไตล์ของคุณใหม่เหมือนเดิม
คืนนี้สถานีผีดุของเราขอบคุณคุณใหม่นะฮะขอบคุณครับ
แล้วก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญในสถานีผีดุของเรา
อย่าเก็บประสบการณ์สยองขวัญไว้แค่ความทรงจำของคุณครับนำมาแชร์มาเล่าให้กับพวกเราชาวสถานีผีดุได้รับฟังกันครับ
และในค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเราเวลาหมดหมดเวลาพบกันใหม่วันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรงเป็นต้นไปทาง YouTube ไทยรัฐของเราที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดี

ฝันดีผีไม่หลอกทุกท่านสวัสดีครับ